แต่อุบัติเหตุนี้นะครับคุณผู้ชมจังหวัด จังหวัดตาก นะครับ ค่ะ
จังหวัดตากขึ้นชื่ออยู่เรื่องของเนินลงเขา รถเทรลเลอร์
เทลเลอร์ยาวอย่างเงี้ยเทลเลอร์คุณผู้ชมครับ เบรกขัดข้องตอนขับลงเขานะครับ
แล้วไปชนเอารถติดก๊าซติดก๊าซรถยนต์น่ะมันระเบิดสิครับ
แล้วไฟไหม้โอ้โหคุณผู้ชม ภรรยาหรือเมียของคนขับรถเทลเลอร์
ถูกไฟคลอกเสียชีวิตต่อหน้าสามีต่อหน้าลูกชายเลยโอ้เสียใจจัง
อุบัติเหตุครั้งนี้ครับคุณผู้ชมครับเกิดขึ้นบนถนนสายแม่สอดตากนะครับ
ช่วงหลักกิโลเมตรที่สิบหก ทางลงเนินบริเวณศาลเจ้าพ่อขุนสามชน
อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้
ที่เกิดเหตุนะครับเป็นทางลาดชันบริเวณแนวโค้งเนี่ย
เจอรถเทลเลอร์ยี่สิบสองล้อฮีโนสีขาวในสภาพตู้คอนเทนเนอร์
หลุดลอยกระเด็นออกจากท้ายรถพังเสียหายแล้วก็นายจักรพันธ์หวังพลเนี่ย
คนขับรถเทลเลอร์เนี่ยได้รับบาดเจ็บตรงแขนตรงขา
สภาพถูกชนพังยับเยินไฟไหม้ทั้งคันนี่นี่นี่
บางส่วนนะครับเมื่อตรวจสอบใต้ท้องรถเก๋งก็พบ
ศพนางวันนภามิ่งบุญอายุสามสิบสามปีเป็นเมียของคนขับรถเทลเลอร์
ไฟคลอกเธอเสียชีวิตฮะส่วนคนขับรถเก๋งเป็นผู้ชายวัยกลางคนครับ
ได้รับบาดเจ็บรีบพาส่งโรงพยาบาลแม่สอดโดยด่วนนะครับ
เบื้องต้นเบื้องต้นคนขับรถเทลเลอร์เล่าบอกว่า
เขาบรรทุกตู้สินค้านะครับมาจากจังหวัดชนบุรี
มีเมียกับลูกนะอายุสิบหกนั่งมาด้วยเนี่ยครับ
คุณผู้ชมโอ้เขาช็อกที่สุดแล้วดูนะครับ
อย่าไปอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปนะนั่งมากันสามคน
มาถึงที่เกิดเหตุมันเป็นทางลงเนินเขาลาดชันเบรกขัดข้องครับ
ขัดข้องเสร็จปั๊บควบคุมไม่ได้เนี่ยมันไหลลงเนินอะ
ไหลลงเนินแล้วหลุดโค้งหลุดโค้งไปชนรถเก๋งนะครับ
อยู่ข้างหน้าอย่างจังเลยแล้วก็ลากลากลากไปชนแบรีเออร์นี่
บารีเออร์ตรงกลางเห็นไหมพังเสียหายไปนะครับ
จากนั้นรถทั้งสองคันก็ลากกันไปลากกันไปข้ามเลนข้ามเลน
พุ่งตกไหลทางไปอีกฝั่งของถนนทำให้ภรรยาของเขาหรือเมียของเขา
นะครับตัวทะลุกระจกฮะตัวทะลุกระจกหน้า
แล้วก็ถูกรถเก๋งทับร่างซ้ำ แล้วต่อมาไฟไหม้อะ
ไฟไหม้รถเก๋งอีกลามไปที่รถเทลเลอร์อีก
เขาพยายามช่วยเมียแล้วนะครับแต่ไม่สำเร็จครับคุณผู้ชมฮะ
ทำให้เมียของเขาถูกไฟคลอกต่อหน้าต่อตาขอแสดงความเสียใจจริงพี่
ขอแสดงความเสียใจจริงโอ้ไม่น่าเลย
ตากเนี่ยนะฮะคือเกียร์ต่ำเกียร์ต่ำอย่าย้ำเบรก
ครับ ย้ำเบรกสักพักสักพักแล้วยิ่งรถท่านหนักด้วยนะฮะแต่อันนี้เนี่ย
ผมว่าประสบการณ์ขนาดขับรถเทลเลอร์ได้ต้องมีประสบการณ์สูง
ฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเกิดเรื่องของอุปกรณ์ที่นะครับมันเสื่อมสภาพยังไง
ดูแลให้ใช้งานได้ดีนะครับสำหรับการขับรถในทางลาดชันฮะ ค่ะ